พี่ดาวแล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยวอากาศมันจะอุณหภูมิจะเริ่มลดลง
จะเริ่มเย็นลงอย่าเพิ่งใจร้อนคุณผู้ชม

เพราะกรมอุตุบอกว่าฝนจะตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

นี่กรมอุตุออกประกาศฉบับที่สามแล้วคุณผู้ชมฮะ
เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณไทยตอนบนและฝนตกหนัก
โซนภาคใต้ครับช่วง เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคม
เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนนะครับ
แผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยตอนบน
ภาคเหนืออีสานตะวันออกภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑล
จะเกิดฝนตกลมกระโชกแรง ช่วง เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาครับ
ไอ้เก้าเราผ่านมาแล้ววันนี้วันที่สิบแล้วก็พรุ่งนี้สิบเอ็ด
จะฝนตกและลมกระโชกแรงนะคุณผู้ชมย้ำอีกที
จากนั้นครับอุณหภูมิจะลดลงประกอบกับมีลมแรงครับ
จะทำให้อีสานเนี่ยอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสเลยนะ
โอ้หนาวฮวบเลยส่วนภาคเหนือภาคกลางตะวันออกเนี่ย
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ
ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะระวังสภาพอากาศแปรปรวน

ถ้าใครมีเสื้อหนาวไม่ได้ใช้นานแล้ว
เก็บไว้ในตู้อยู่ตรงไหนไม่รู้ลองไปค้นดูนะฮะ
ส่วนภาคใต้ครับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ในช่วง เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ เพื่อนผมที่ที่อยู่นครปฐมนี่ ลงภาพใน Facebook ไปแอบ อืม